ศึกรอปภคุณเพราะว่าอดีตรอปภ คว้ามีดมากระซวกแทงหัวหน้ารอปภ.
นับสิบแผลจนเสียชีวิตคาที่นะครับ
หลังแค้นฮะเพราะว่าถูกหัวหน้ารอปภสั่งพักงาน
จนต้องถูกไล่ออกแล้วก็โดนด่าไปถึงพ่อไปถึงแม่นะฮะ
เกิดเหตุชุลมุนขึ้นนะฮะหลังเหตุการณ์เนี่ยคนก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
แต่ทีนี้ตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเรื่องของเส้นทางการหลบหนีแล้วนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นอดีตรอปภคือนายวิรุธศรีศุกร์
คว้ามีดมาดักกระซวกแทงนายลิขิตเลิศปัญญาอายุ สี่สิบเก้า ปี
ซึ่งเป็นหัวหน้ารอปภจนเสียชีวิตเพราะแค้นฝังใจแค้นฝังหุ่น
ที่ทำให้ชีวิตของเขานั้นล้มเหลวนะครับ
เสียชีวิตอยู่บริเวณหน้าบริษัทแห่งหนึ่งย่านคลองแปด
ที่ตำบลลำผักกูดที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
หลังจากนั้นผู้ก่อเหตุก็หลบหนีไปครับ
จากการตรวจสอบสภาพศพของนายลิขิตผู้ตายนะครับ
ก็นอนหงายเสียชีวิตอยู่บริเวณลานจอดรถ
ตรวจสอบพบว่าถูกแทงตามร่างกายกว่าสิบแผลคุณ
คนจะถูกแทงขนาดนี้คนก่อเหตุแสดงว่าแค้นจัดเหมือนกันนะครับ
เบื้องต้นตำรวจสพธัญบุรีนะครับสอบสวนเพื่อนร่วมงาน
ก็ทราบว่านายลิขิตผู้ตายเป็นระดับหัวหน้ารอปภ.
หรือเรียกว่าสายตรวจเป็นคนนิสัยดีฮะตรง ไปตรงมา ค่ะ
ส่วนนายวิรุธผู้ก่อเหตุเป็นคนชอบความรุนแรง
ท้าทายชกต่อยกับเพื่อนร่วมงานนะครับ

ผู้ก่อเหตุทำตัวมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานครับ
ก็เลยถูกประธานกรรมการบริษัทสั่งให้พักงานไป สิบห้า วัน

ก็ไปเจรจากับผู้บังคับบัญชาจนเหลือพักงานแค่สิบวัน

แต่นายวิรุธผู้ก่อเหตุไม่พอใจครับ
ได้มีการพูดจาจนกระทั่งมีการท้าทาย

ก่อนจะถูกนายลิขิตด่าบุพการี
ทีนี้นายวิรุธผู้ก่อเหตุก็คงเก็บความแค้นเอาไว้
แล้วมาดักรอเพื่อหาโอกาสในการลงมือก่อเหตุ
ก่อเหตุแทงกันตายเสร็จแล้วก็หลบหนีไปนะครับ

เพราะว่าผู้สิทธิ์ข่าวเดินทางไปที่สถานีตำรวจ
ภูทรธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
ไปพบกับพันธ์ตำรวจเอกสมศักดิ์นิเต็ม
ภูมิกับการสพธัญบุรีนะครับ
ภูมิกับเองก็เปิดเผยว่าหลังเกิดเหตุ
ระดมชุดสืบสวนลงพื้นที่หาเบาะแสของคนร้ายมือแทง
โดยพบว่ากล้องวงจรปิดบริเวณหน้าหมู่บ้านเอื้ออาทรคลองเก้าธัญบุรี
สีน้ำเงินขาวโดยมีชายสองคนขับขี่แล้วก็ซ้อนท้าย

พบว่ารถจักรยานยนต์คันดังกล่าวนั้นนี่ฮะมาไกลลงสะพานมาแบบนี้นะครับ
จับภาพไว้จนกระทั่งผ่านหน้ากล้องไปนะฮะ
รถจักรยานยนต์คันดังกล่าวเป็นของผู้ก่อเหตุครับ
ซึ่งมีนายวิรุธผู้ก่อเหตุเป็นคนขี่
ส่วนผู้ชายอีกคนเป็นคนซ้อน
ขณะนี้เจ้าหน้าที่เชิญตัวชายที่เป็นคนซ้อน
ท้ายรถจักรยานยนต์ของคนร้ายของนายวิรุธ
มาสอบปากคำว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าแน่นอนนะครับ
นายวิรุธเนี่ยขี่หลบหนีไปแล้ว ค่ะ
เหลือคนซ้อนไว้ก็จะเป็นพยานอย่างดีแล้วครับ
ขณะเดียวกันพนักงานสอบสวนสพธัญบุรี
รวบรวมพยาหลักฐานไปขออำนาจศาลจังหวัดธัญบุรี
เพื่อขอออกหมายจับนายวิรุธคนร้ายแล้วนะฮะ